แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah.

ผู้ชายในฝันวันนี้พบกับพิธีกรหนุ่มมาดทะเล้น

ที่จะพาความน่ารักสดใสมากระชากใจสาว

สองแม่บ้านจะล้วงลึกจัดหนักแค่ไหน

ขอต้อนรับผู้ชายในฝันของเรานะคะ น้องเลโอโซเซ สวัสดีครับ

ยังไม่เคยมีใครอ่านนามสกุลผมถูกเลย

ลีโอโซเซ่นี่แปลว่าอะไรคะ?

แต่ว่าถ้าชื่อจริงที่ผมรู้เนี่ย

เป็นเหมือนนักร้องของฝรั่งเศสนะครับ

ครับผม เข้าวงการมาแล้วทั้งหมดกี่ปี

ก็เป็นเด็กแคสโฆษณามาก่อน

เล่นแบบโฆษณาเดินแบบเดินอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มันเริ่มต้นมาจากสมัยก่อนเนี่ย

แล้วก็ พ่อแม่เนี่ยก็ให้เงินเดือนเนี่ยสองพันบาท

แล้วก็ให้เดือนหนึ่งเนี่ยสองสามพัน

แล้วเราเนี่ยนั่งรถเมย์ไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้มันก็ไกลมาก

ก็ไปเดินเนี่ยเดินคนเดียวด้วยไม่มีเพื่อน

ไม่แล้วตอนแรกคือไปเดินปุ๊บแล้วพอมีคนมามา

เขาบอกโอเคเดี๋ยวพี่นัดไปถ่ายรูป
เขาก็ให้เราไปแบบเหมือนที่บ้าน

ต้องไปแบบตอนตอนงงมากไปถึงก็แบบ
แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มาอยู่แกรมมี่

เนอะ ตาเขาอะเห็นไหม จริงเหรอ
ไม่จะบอกว่าผู้ชายคนนี้นะคะเขามีความสามารถพิเศษ
ใช่ มีดีคือตายิ้มได้

ครับผม น่ารักขนาดนี้พี่กาวอยากรู้จักน้องมากยิ่งขึ้นอะ
ได้อยากรู้จักมากขึ้น ใช่ไหม ถ้างั้น มาก ยิ่งขึ้น
มีคำถามแบบเร็วตอบเร็วไหม ต้องเอามาเลยค่ะคำถาม
ถามถามเร็วตอบเร็วถามอะไรไปไม่ต้องคิดหนักตอบเลย
ครับ สองอันเองเหรออะ ใช่
ใช่ พอยัง ใครก่อน ให้น้องก่อน
โอเค ก็คือเป็นคำถามบอกตัวตนผู้หญิงที่คุณชอบ เออ
โอเคถ้างั้นเริ่มเลย กระโปรงสั้นจูดกางเกงขาบาน กระโปรงสั้น
ปากแดงแรงฤทธิ์ปากชมพู shocking pink ปากแดง
ผมสั้นทัดหูผมยาวสาวหวาน เออ
สาวเท้าเหม็นสาวผมเหม็น เท้าเหม็น
สาวหน้าสดสาวหน้าแน่น หน้าสด
รองเท้าส้นสูงรองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบ
สาวแอ๊บแบ๊วสาวเปรี้ยวจี๊ด ชอบทั้งสองเลย
ไม่ได้ตอบเร็ว สาวเปรี้ยวจี๊ด บิกินี่ sport bra บิกิ
โอเค ดูเหมือนสรุปแล้วก็คือผู้ชายหื่นคนหนึ่งใช่ไหม
คำตอบแรกอะไรนะกระโปรงสั้นกับกางเกงขาบานอะไรนะ กระโปรงสั้นครับ
ชอบผู้หญิงกระโปรงสั้นเหรอ ก็ชอบมองอะ ใช่ไหม เออเออมอง ขา
เนาะ มองไม่เห็น ขา เพราะว่าถ้าใส่ขาบานมองไม่เห็น แต่มัน ก็จะเป็นแนวเก๋ๆแล้วถ้าขาบานอะ
แบบว่าฮิปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไหมผมแบบ ยังไงก็ยังใสแบบว่าชอบผู้หญิงแบบ
หื่น อ๋อเราเราใส่หื่นใช่ไหม แล้วยังไงปากแดง ปากแดง
ก่อนเนี่ยสมัยเรียนหนังสือเนี่ยสตรีวิทยาเนี่ยเขาจะต้องให้เด็กไว้ผมสั้น อ๋อแล้วผู้หญิงก็จะผมสั้น
สมัยก่อนโลแกนของแบบเด็กผู้ชายโรงเรียนผมเนี่ย

ไม่ใช่ก็คือน่ารักดี
โอเคโอเคอ่า ครับผม ไม่ชอบผู้หญิงคุคิคุใส่ชุดดอนโดเรมอนเหรอ
ไม่ชอบครับ ชอบซีทูมากกว่า

ไม่แต่ที่สำคัญคือเท้าเหม็นอะ เออ

โอเคเราอยู่กับผู้หญิงที่เราชอบ
เราก็หอมหัวมากกว่าหอมเท้าเขาอะ นึกออกป่ะไม่แต่

ไม่น่าจะดมหัวมากกว่า ไม่แต่เวลาเขาถอดรองเท้ามานี่คือปิผมพอเลยนะ
คอ จริงๆหัวเหม็นเนี่ยยังไงมันก็ไม่เหม็นเท่าเท้าเหม็นนะ หรอไม่รู้

เอาก็แบบว่าเออน่ารัก

สาวหน้าสดกับสาวหน้าแน่นบอกเลือกสาวหน้าสด

แต่ทาปากได้ แต่ระวังนะ ผู้หญิงมาหน้าสดอะ ทำไมฮะ ตกใจ
แต่ว่าจริงนะผมไม่ชอบผู้หญิงที่แบบว่า
หน้าเยอะออกจากบ้านอะไรอย่างนี้ผมเหนียวหน้าแทนนะครับ
รู้สึกว่ามันเมืองไทยมันร้อนอะเออแต่งหน้าออกจากบ้านมันเหนียวครับเออ

รองเท้าผ้าใบเออนางชอบผ้าใบ
ชอบรองเท้าผ้าใบผมว่ามันดูแบบ ดูคล่องกว่า

มันดูแบบว่าจังหวะคนขึ้นส้นสูงปุ๊บอะครับ ค่ะ
มันจะ กล้ามขามันจะขึ้นอะ
เพราะว่าการอยู่ส้นสูงมันต้องใช้พละกำลังเหมือนกันใช่ไหมฮะ จริง

ใส่ผ้าใบแต่ต้องเปรี้ยว

เมื่อกี้บอกอะไร sport bra บิกินี่

ผู้หญิงสมัยนี้ครับเขาชอบใส่ sport bra แล้วแบบ
โชว์ซิกแพคที่มีซิกแพคเยอะกว่าเราอะ

ใช่แต่ว่าก็จริงมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ

เพราะว่าพี่เก่าก็มีซิกแพคแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะกว่าน้องแน่นอนเลยแหละ

ก็ได้ให้เวลา เออ

คุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ทาง
เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานนะคะ

ใช่ค่ะวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อน

สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ